ไปเริ่มกันที่เรื่องของเมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินนะคะ
เขาออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่ามีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้
เรื่องที่เขาจะย้ายไปค้าแข้งในหลีกยุโรปค่ะ
หลังจากมีข่าวนะคะว่าทางเอเย่นส่วนตัวที่เป็นชาวญี่ปุ่นของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์
กำลังมองหาช่องทางให้ดาวเตะทีมชาติไทย
ไปเล่นที่ยุโรปค่ะในเวทีลาลิกาสเปน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้พบเจอ
แล้วก็พูดคุยกับดาวเตะวัยยี่สิบหกปี
โดยชนะทิพย์บอกว่าไม่แปลกใจกับเรื่องนี้ที่ออกมา

และตัวเองก็ยังคงเล่นอยู่กับคอนซาเดเรซัปโปโร
และอยากจะประสบความสำเร็จกับทีมต้นสังกัดให้ได้ก่อนค่ะ ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยครับพี่จริงๆครับ อืมอย่างไปลาลิก้าสเปนนี่พอจะมีเปอร์เซ็นต์ไหมคะ เรื่องนี้ผมตอบไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมก็ตัวตัวผมเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่าผมก็ต้อง อยู่กับทางคอนซาโดเล่อยู่จริงๆข่าวลือผม
ก็ไม่เป็นจริงสักทีก็คือเราอยากไปแต่ว่า ตัวเราอยากไปแต่ว่า มันไม่ได้ไปกันง่ายๆหรอกครับ แล้วก็ยังไม่รู้อนาคตด้วยครับ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีมุ้ยทรีสินแดงดาค่ะ
กองหน้าทีมชาติไทยที่เคยเป็นนักเตะไทย
ที่ได้รับโอกาสไปค้าแข้งกับทีมอัลมาเรีย

แต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้ค่ะ